ความจริงเรารู้อยู่ว่าเราลงนวมน้อยมาก
อาจจะประเมินคู่ชก ต่ำไป
เขาบอกว่ามวยเนี่ยของเสียเนี่ยวิสาการกีฬาไม่มี

โรมันกอนซาเลสครั้งแรกโดนต่อยนับ

เสียมองไฟล์ต่อไปของศรีสะเกษยังไงครับ
ตราบใดที่แหลม ยังฮึดสู้อยู่
ก็เราพร้อมที่จะสนับสนุน
ถ้าโชคเข้าข้างผมโอกาสเข้าข้างผมเนี่ย
ผมจะสร้างแชมป์โลกอีกหลายคน

ถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬา

ครั้งนี้ครับผมมีโอกาสพูดคุยกับเสียหุย
คุณสุรชาติพิสิทธิวุฒินันถึงค่ายเลยนะครับ
เดินทางไปที่นครหลวงโปรโมชั่น

สิ่งที่หลายคนสงสัยเคลือบแคลงใจ
แล้วก็ควันหลงการพ่ายแพ้ของเจ้าแหลมศรีสะเกด

เพราะว่าไฟล์นี้เนี่ยจบลงไปตั้งแต่เดือนมิถุนายน
แต่ก็ยังมีหลายคำถามที่เรายังมองถึงอนาคตได้
เพราะว่าเจ้าแหลมเองนั้นก็ยังคงสู้ต่อ
และพร้อมจะกลับมาเข้าค่ายหลังจากนี้
เพื่อที่จะหาโอกาสในการชิงแชมป์
หรือว่าชกในต่างประเทศตามสัญญาอีกสักไฟล์หนึ่ง
กระแสเนี่ยมากมายครับในโซเชียลมีเดีย

อายุของแหลมเนี่ยเยอะแล้วนะครับ

คำตอบจากเสียหุยในฐานะผู้จัดการทีม
ที่อยู่กับนักมวยมาโดยตลอด
เขาจะคิดเห็นอย่างไรกับทุกเรื่องที่ผมถามไป

ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ

กับแฟนมวยบ้างที่แน่นอนเขาติเรามาหรือเขาอาจจะ
ที่เขาติมาก็อย่างที่คุณเจพูด

ถ้าเรามาคิดมากกับคำติเหล่านี้เนี่ย
เราจะหมดกำลังใจ

ผมคิดว่ามันต้องสร้างกันต่อไป
ตราบใดที่แหลม ยังฮึดสู้อยู่

สักเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่ง

รอโปรแกรมรายการต่อไป
เขาบอกว่ามวยเนี่ยของเสียเนี่ย

พูดเรื่องนี้หน่อยจริงไหม ไม่จริงครับ

บอกเลยเราทำอะไรบ้างทุกวันนี้

มวยบางทีที่มาจาก โรงเรียนกีฬา
พอมาซ้อมอยู่ใน ค่ายผมเนี่ย

วิชาการกีฬาการฝึกซ้อมการเต้นการหายใจอะไรต่างๆเนี่ย

เพราะว่าลูกชายพี่ป๊อปโชคชัยที่เป็นเทรนเนอร์เนี่ย ครับ
ก็จบวิชาการกีฬาเนี่ย ใช่ครับจบวิชาการกีฬา
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในมุมเสี่ยมีคุยกับกับพี่ป๊อปไหม
โชคชัยเนี่ยเทรนเนอร์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับไฟล์ที่ผ่านมา
การลงนวม เท่าที่ผ่านมาเนี่ยศรีสะเกษลงนวมถ้า
ระดับไฟชิงแชมป์โลกป้องกันแชมป์โลก สองร้อยกว่ายก ที่เคย
เรารู้ๆกันอยู่ ก็ทำมาตลอด ไฟท์ที่ชนะ โรเบิร์ต กอนซาเลสก็ก็ลง ไฟท์หลังอะแต่แต่ ไฟ สองร้อย กว่ายก
อ่าก็ทำมา ครับ ครับสองร้อยก็ยก แต่ไฟเนี้ยลงนวมเนี่ย
ไม่ถึงร้อยยก เพราะเวลาไม่พอ คือตอนที่โปรแกรมออกแหละ
มันเป็นช่วงที่เสียต้องตัดสินใจถูกไหมถ้า เราคิดว่าเราไม่ไป
ก็ได้แต่เสียไม่อยากเสียโอกาสแล้วถึงไปถูกไหม ถูกต้องฮะ
เพราะจริงๆถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่ามันออกมาประมาณจุด
ก็ประมาณเดือนครึ่งจะต้องไปชกเนี่ยก็เสียโอกาสนักมวย
เอาพูดตามตรง เพราะว่าเสียไม่เป็นไรเรารอได้นะนะครับ
คนจัดถูกไหมยังไงสัญญามีแต่แถลงเขาบอกว่าเขาจะไป
คือนักมวยมันรอไม่ได้ครับ อายุเยอะแล้วมันมัน อายุเยอะแล้วไง
ซ้อมนานมากยาวมากเนี่ย มันรอมาแล้วไงทั้งสองรอบแล้วเนาะ
ใช่ครับ ไอ้รอบนั้นก็จะได้ชกก็ไม่ได้ไม่ได้ชกอีก
ไม่ได้ฉก เลยเป็นที่มาว่าก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงกันแต่การให้ข่าวเนี่ย
วันนี้ก็ต้องบอกตรงว่าคงไม่มีใครที่เดินทางไปที่อเมริกา
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวที่บ้านเราว่าอ๋อซ้อมไม่พร้อมครับ
มันก็ มันมันก็ต้องเป็นข่าวลวงเพื่ออะไรเป็นไปไม่ได้
จิตวิทยาเราด้วยถูกไหม ครับถูกต้องฮะถูกต้อง
สังเกตว่างวดเนี้ย สื่อสัมภาษณ์ผมว่างวดนี้ซ้อมกี่ยก
ผมไม่ตอบว่า ผมตอบว่า งวดนี้เราไม่บันทึก อ่าไม่พูด
ไม่ได้จดไว้ ว่าได้กี่ยกหรือยังไง เพราะจริงๆเรารู้ อ่าครับ
ความจริงเรารู้อยู่ว่าเราลงนวมน้อยมาก คือเสี่ยอยู่ข้างๆ
อยู่แล้วอยู่กับโค้ชป๊อปเนี่ยคุยกันยังไงบ้างคือเท่าที่ผมดูนะ
คนเชียร์ด้วยหนึ่งสองเนี่ยผมว่ายังพอกัน
ถ้าจะบอกว่าแหลมช้ากว่านิดเดียวนิดเดียวจริงยังยังหลบกันได้
ยังอัดกันได้แต่พอช่วงยกสามยกสี่เหมือนเราเริ่มถอย
ถูก หนึ่งสองเสียคุยกับโค้ชป๊อปยังไงหรือดูแล้วประเมินยังไง
ให้แฟนๆฟัง ก็เราดูแล้วประเมิน เท่าที่ หนึ่งสองเนี่ย
เราก็ดูว่า โอเคเราไม่เสียเปรียบมากแต่ว่า ต่อยบ้านเขาอะ
โดยเฉพาะ เขาเป็นคน ท้องถิ่นเลย ของเขาเป็นคนเท็กซัสนะ ใช่ ครับ
เสียงเชียร์เสียงอะไรก็หึ่มมาก เราทำเนี่ย คนดูเงียบ
แต่เขาแค่ต่อยโดนเรานิดนึง เสียงเชียร์มันกบหมดทุกอย่าง
อันนี้ไม่เป็นเรื่องแก้ตัวแต่ถ้าหากว่า
สองยก เรามองดูคู่ขี้ไปพอสามก็ยังโอเคอยู่
พอสี่ ผมมองดูแล้วว่า ของเรา เริ่มแผ่ว
ตัวแหลมเอง อาจจะประเมินคู่ชก ต่ำไป
อันนี้คือเราบอกได้นะตรงนี้นะเพราะเรากลับมาคุยกันแล้ว

แล้วมันรู้ว่าเป็นรองเนี่ยเรื่องแรงปะทะ
เสียก็คือเห็นแล้วว่าเสียคือจะมองว่ายกสี่ถูกไหม
ที่เริ่มจะเห็นว่าช้ากว่าเขา แล้วเราแก้ยังไงครับ ครับ
ตอนนั้นน่ะหลังจากพอเป็นห้าหกเจ็ดแปด
ก็ต้องเร่งมากขึ้นนะครับ เราจะไปตั้งรับได้ยังไง
เพราะว่ายิ่งช้าแล้วเนี่ยเดี๋ยว ครับมันต้องเร่งมากขึ้น
แล้วตอนนั้น ทางโค้ชป๊อปบอกหันมาบอกกับผมว่า
ต้องต่อยให้หล่นให้ได้ อ๋อเพราะเรารู้สถานการณ์เราแล้วเหมือนกัน
ครับครับต้องต่อยให้หล่นให้ได้ครบยกอย่างนี้แพ้แน่
ฉะนั้นที่บอกว่าไม่แก้เกมไม่เลยไม่ใช่นะ
คุยกันแล้วว่าเพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวพอมากยกเนี่ย
ร่างกายเรายิ่งถอย ก็คือกะจะปิดเกมให้ได้เหมือนกันครับ ใช่
สถานการณ์เนี่ย จากประสบการณ์ที่เราต่อยต่างประเทศบ่อยเนี่ย
เรารู้ว่าถ้าต่อยแบบนี้คะแนนเราตามแน่
แล้วไปต่อยในถิ่นเขาด้วยไง โอ้ในอเมริกาด้วย ครับ มันแน่นอน
พูดกันตามตรงคือก็ไม่ได้เข้าข้างของเราของเขาก็ดันต่อยดีด้วย
ถูกไหมอันนี้อันนี้ก็ต้องเคารพคู่ต่อสู้แต่คราวนี้เสี่ยทำยังไงที่พอคุยกับโค้ชปอบอกว่า
เรายิ่งเข้าไปมันก็เหมือนกับเราช้าก่อนยิ่งโดน ช้า
หมัดที่เคยหนักพอมันแผ่วด้วยแรงทุกอย่างมันก็ลดไปหมด
มวยเนี่ยถ้าแผ่วเนี่ย
ยกมือยังยังหนักเลยครับ
แล้วคืนนี้คนที่ชกด้วยกันเขาก็ต้องดูเราออก
เขามีความรู้สึกว่า หลังยกสี่ไปแล้วเนี่ย

อาวุธเราเบา เขาก็เลยไม่กลัว
ทีแรกเขาก็ไม่คิดจะเดินนะ

เขาคิดว่า ถ้าแหลมต่อยเหมือนต่อยกับโรมันอย่างเงี้ย

แต่ว่าพอยกสี่เนี่ยปะทะกันแล้วเนี่ย
เขารู้ว่าน้ำหนักหมัดเราเบาแล้วเบาลง

เราแพ้ไหมก็ต้องยอมรับว่าแพ้เขา

จุดเปลี่ยนนี่คือจังหวะนับ เสียก็ไม่เห็นด้วยถูกไหม

จังหวะนับก็มันมีมีส่วนที่ว่า เราเสียหลักด้วย

หลังจากที่เอาวินาทีที่โดนจับแพ้ปุ๊บเนี่ย

สภาพร่างกายไม่ไม่พร้อมที่แบบว่าจะ

ล่างเนี่ยฮะ ประโยคแรกเลยฮะ

เสียมองไฟล์ต่อไปของศรีสะเกษยังไงครับ
ว่าไม่ใช่ไฟล์ที่เป็นบันไดอะมันต้องเป็นไฟล์ที่ที่วัดศรีสะเกษอีกแบบหนึ่งแล้ว
อาจจะมีอาจจะมีเข็มขัดหรือถ้ามีเข็มขัดประเดิมพัน
ต้องต่อยกับมวยที่มีชื่อในเกรดเดียวกัน
ไม่ว่าจะเป็น ผมไม่รู้ว่าคุยรัสเป็นยังไง

น่าจะเป็นช้อยที่เป็นไปได้ไหมครับมุมมองเสีย
คือตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เขาหนีเราที่ไม่ต่อยกับเรานะ
โรมันกอนซาเลส ครั้งแรกโดนต่อยนับ ครั้งสองโดนต่อยน็อก
เขากลัวเราเหมือนกลัวผีหรือว่าประกบกันนี่ เลี่ยงเลย
ในช่วงเวลานั้นเสียรู้ดีเพราะเสียทำงานเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่

นี่ drop ลงแล้ว จ้าใช่ก็คิดได้ครับใช่
คือผมว่าตัวชกมันจะ

จะแพ้แบมเนี่ย ตัวชกนี่หายากนะ
เพราะไอ้ที่เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยก็เพราะเอสตาด้าเขาก็ไม่อยากชกกับเรา
หนึ่งก็คือว่า เราเลื้อเวทีด้วย

ก็ไฟล์ที่ต่อยชกโชว์สี่ยกกับคมยักษ์
ตอนนั้นประกบไว้ชกจริงสิบยกนะครับ

เปลี่ยนเพราะว่าทางแบตรูมบอกมาเลยว่า
ต่อยไม่ได้ถ้าต่อยถือว่าผิดสัญญา

ต้องเปลี่ยนมาเป็นโรงนวม
พัก อยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกอยู่กับภรรยา ให้สบายใจ

ครับเข้าค่ายก็เริ่มจากเริ่มซ้อมเบา

อาจจะ หาโปรแกรม อุ่นเครื่องเบาๆ

เพื่อรอโอกาสในไฟล์ต่อไป

ทำไมมันไม่มีเหมือนสมัยก่อนเลย

เราจัดมวยเนี่ย คนให้ ความสำคัญเนี่ยน้อยมาก
แต่บอกว่ามวยสากลของเราถอยหลัง
ผมว่าผมว่ายืนยันว่าไม่จริง

คือศรีเกต จาก
มาอยู่ของผมนี่ค่าตัวหลักพัน

ไม่เคยแพ้ด้วยไม่แพ้ด้วย แพ้หนแรกคือแพ้ไปแพ้โคดาร์ ไม่แพ้ด้วยใช่ครับ
ธรรมดาของสัจธรรมของโลกนี้นะครับ ว่าเมื่อเราเต็มที่แล้ว
โตเต็มที่แล้ว ถ้ามันร่วงโรย เราก็ต้องมีตัวตายตัวแทน
รุ่นใหม่ขึ้นมา แล้วผมมั่นใจว่า ถ้าโชคเข้าข้างผม
โอกาสเขาเข้าข้างผมเนี่ย ผมจะสร้างแชมป์โลกอีกหลายคน
ให้กับเมืองไทย ค่ายผมเนี่ยอยากจะไปมองเฉพาะศรีสะเกษคนเดียว
มันมีอีกหลายคนที่ตามมา เป็นขบวนเลยที่ที่กำลังจะขึ้นมา
มันยังไม่หมดหรอกถ้าคุณดูอะนะ

มันมันไม่ธรรมดาสำหรับนักมวยไทยในยุคปัจจุบัน
ก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันก็มีสัญญาอยู่
ครับแล้วผมก็อยากจะถามว่า

ประโยคนี้มีมีครับประโยคนี้เป็นเป็นประโยคที่เราได้ได้ได้เห็นได้ฟังหมดแล้ว
ผมถามว่าคุณไปทำงานอะไร

ขนาดไม่ได้เป็นแชมป์โลกนะ ไฟล์เนี้ยสองล้าน ถึงมือนะ รับถึงมือนะ
ถึงมือนะ ถึงมือ อ่าอันนี้ ออกสื่อได้เลย ถึงมือนะ เสียตัดให้เลยนะ
ครับ ศรีเกตชกมวย ก็เหมือนเขาทำงานใช่ไหมครับ อยู่ๆเนี่ย ใช่
เขาทำงานทีเขาได้ทีละสองล้านเนี่ยอยู่ๆมาบอกว่าให้คุณเลิกเถอะ
ไม่ต้องทำงาน มันเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปไม่ได้ ครับ
ตราบใดที่เขาคิดว่า ยังมีตัวที่ให้เขาต่อยอีกเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นโรมันที่เคยแพ้เข้ามาแล้ว เป็นเอตาดาเป็นโคดาร์
ถ้าเจอกันเนี่ยค่าตัวเป็นล้านทั้งนั้น เพราะฉะนั้นศรีเกตเนี่ย
ต้องกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วมาเริ่มต้นใหม่ ค่อยๆทำ
ค่อยๆซ้อมจากเบาไปหาหนักขึ้นไปเรื่อยๆ